ท่านผู้ชมครับวันนี้ตำรวจได้แถลงนะครับ
หลังจากที่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวนักโทษ
คดียาเสพติดที่แหกคุกจากศาลจังหวัดพัทยาหลบหนีไป
ค่ะนะฮะเมื่อวานนี้ก็จับได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
มีผู้ที่บาดเจ็บด้วยนะครับอ่าทั้งสามคนนะครับ
คือในหน่อยหรือว่าในต้นนินเทศในบาสอัลเลนเฮลมุสชาวอเมริกัน
แล้วก็นางสาวสุรินภาวิเศษฤทธิ์ที่เป็นภรรยาของในบาส
แต่ก็เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดทั้งสามคนนะครับ
ก็อย่างที่ทราบนายหน่อยก็มอบตัวนะฮะในบาสไม่ยอมมอบตัว
จับภรรยาของตัวเองเป็นตัวประกันแล้วก็ยิงศีรษะนะครับแล้วก็ยิงศีรษะตัวเองด้วยนะฮะ บาดเจ็บสาหัสอยู่ทั้งคู่นะครับพลตำรวจโทสัตวัฒน์หิรัญบูรณะผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงรายละเอียดทั้งหมดของคดีนี้ในวันนี้นะครับยืนยันว่าการหลบหนีของนักโทษทั้งสามคนไม่ได้ไม่ใช่การว่าจ้าง
เป็นขบวนการใหญ่แต่เป็นการพูดคุยกันในเรือนจำระหว่างที่ถูกคุมขัง ระหว่างในหน่อยกับในบาสโดยมีการวางแผนกันมาหนึ่งเดือนกว่าอาศัยจังหวะเวลาญาติมาเยี่ยม
แล้วก็ร่วมกันวางแผนในแต่ละครั้งมีญาติของนายหน่อย
เป็นคนคอยช่วยเหลือในการพาหลบหนีทั้งหมดสิบคนนะฮะ โอ้โหใช้รถในการหลบหนีห้าคันนะครับ ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะนี่วางแผนกันในเรือนจำระหว่างในหน่อยกับในบาส
ญาติมาก็คุยกันไปคุยกันมาเวลามาเยี่ยมแต่ละครั้งเนี่ยครับ
ส่วนกรณีที่กลุ่มผู้ต้องหามีปืนกับมีดนะครับเข้าไปอยู่ในห้องคุมตัว
ผู้ต้องหาระหว่างพาตัวมาศาลที่ศาลจังหวัดพัทยานะครับตำรวจยอมรับว่ามันมีความบกพร่องเกิดขึ้นในการตรวจค้น
ทำให้มีช่องโหวในการที่ผู้ต้องหาสามารถได้อาวุธเข้ามาได้อาจจะเป็นจากญาติเอามาให้หรือว่าแอบเอาเข้ามาเองก็แล้วแต่
จะต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็วางมาตรการในการป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหากับทั้งสามคนนี้นะครับความผิดก็คือร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าพนักงานที่ไปแทงตำรวจเขานะครับ
หรือโดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ส่วนสิบคนที่มาพาหลบหนีนะครับถูกแจ้งข้อหาซ่องโจรอ่า
เรื่องของการร่วมกันมีอาวุธปืนและมีดไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
เรื่องของการพกพาอาวุธนะครับแล้วก็ร่วมกันกระทำโดยประการใด
ให้ผู้ที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลของอายการของพนักงานสอบสวน
หรือเจ้าพนักงานได้พ้นจากการคุมขังไป
โดยใช้กำลังประทุษร้าย มีหรือใช้อาวุธปืนนี่ฮะสิบคนนะครับ
วันนี้ทีแรกมีข่าวว่าจะพาไปทำแผนสำหรับคนที่จับกลุ่มตัวได้นะครับ
แต่เนื่องจากมีภาพจากกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะครับ
คดีนี้ก็เลยไม่ต้องทำแผนความผิดเห็นชัดเจนนะครับ
มีผู้ร่วมขบวนการหลายคนที่ยังต้องติดตามควบคุมตัวด้วยนะครับ
หากนำไปทำแผนเนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหากับการชี้จุดต่างด้วย
เดี๋ยวต้องเอาให้ครบก่อนนะครับ หลังแถลงข่าวเสร็จนะครับ
หน่อยที่อยู่ในห้องขังนี่ครับปรากฏว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือเขากลับมาอยู่ที่ที่คุมขัง ที่ศาลจังหวัดพัทยา ที่เดิม ค่ะ
นี่อันนี้นี่คือในหน่อยนะ เห็น ลูกกรงอยู่นะครับ
ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือมายังสื่อมวลชน เหมือนหน่อยรู้ว่ามีการแถลงข่าว
บอกว่าเขาถูกกลั่นแกล้งยาเสพติดไม่ใช่ของเขา
เดี๋ยวลองฟังดูฮะ
มันก็จะเหมือนกับที่ที่ญาติบอกญาตินายหน่อยเคยบอกใช่ไหมใช่
บอกว่ายาเสพติดไม่ใช่ของหน่อยเขาเป็นของเพื่อนเพื่อนเขาฝากไว้แล้วไปบวช
ใช่แล้วตัวเองก็เลยต้องรับโทษแทนแล้วก็ยาเสพติดเป็นแสนเม็ดโทษมันหนักมาก
ก็ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามนะฮะแต่ว่านายหน่อยก็ถูกจับแยกไปนะครับ
คือเรื่องนี้หน่อยก็ต้องไปต่อสู้ตามกระบวนการใช่ไหมไปบอกทนายให้สู้คดีหาพยานหลักฐานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แต่จะมาขอความเป็นธรรมด้วยการแหกคุกหนีอย่างเงี้ยไม่ได้ ใช่เพราะว่านี่ไงถูกแจ้งข้อหาเพิ่มไปอีกอะ พันตำรวจเอกธนพงศ์โพธิรักษา
ราชการแทนภูมิกับการสพเมืองพัทยาบอกว่าที่ผู้ต้องหาตะโกนออกมาก็เป็นเพราะความเครียดแล้วที่ผ่านมาผู้ต้องหาได้เรียกร้องตามสิทธิ์ของผู้ต้องหามาโดยตลอดยืนยันว่าไม่มีใคร
แกล้งแล้วก็ให้ความเป็นธรรมมาตลอด จากนี้ไปคงต้องจัดกำลังเฝ้าเป็นพิเศษนะฮะวันพรุ่งนี้ก็จะขออำนาจศาลพัทยาฝากขังต่อไป อืมส่วนอาการ
ของนักโทษชายชาวอเมริกันนะคะในบาสนะคะที่ช่วงระหว่างการหลบหนี
จับภรรยาที่เป็นนักโทษหญิงเหมือนกันนะอ้อมเนี่ย
เป็นตัวประกันยิงใส่อ้อมแต่กระสุนเฉียวแล้วก็ยิงใส่ตัวเองเนี่ยหนักเลย
นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสารผู้มนุยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วบอกว่า
ตอนนี้ยังไม่เสียชีวิตนะคะในบาสยังไม่เสียชีวิตแต่สาหัสค่ะ
ยังอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
อาการตอนนี้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจถือว่าอาการหนัก
ส่วนอาการของภรรยาก็หนักเหมือนกันแต่ไม่ถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
แต่มีแผลที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองเพราะกระสุนฝังในถึงแม้ว่าจะผ่าออกไปแล้ว
แต่มีเลือดคั่งในสมอง ทางคุณหมอบอกว่าต้องดูอาการ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้ก่อนนะคะ
แล้วเรื่องของตัวภรรยาของในบาสอะค่ะที่ ในบาสเหมือนกับอ้างว่าครับ
ที่แหกคุกก็เพราะว่าเครียดภรรยาท้องสามเดือนเป็นห่วงภรรยาไม่รู้จะอยู่ยังไง
คุณหมอบอกไม่ได้ท้องนะตรวจสอบแล้วไม่ได้ท้องนะคะ
คาดว่าอาจจะเป็นการเครียดวิตกกังวลไปเองตำรวจก็บอกเหมือนกัน
โทษหนักไงคดีใหญ่แล้วก็โทษร้ายแรงด้วย คือถ้าจะเครียดมันก็ต้องเครียดมาตั้งนานแล้วใช่ไหมนี่ วางแผน เป็น เดือนแล้วมา บาส อาการ ตอน นี้ก็ก็ก็ยังโคม่าอยู่นะครับอาการก็ทรงเท่ากับเมื่อวานนี้อยู่ยังไม่ได้ทรุดลงนะครับก็ทรงโคม่าไม่รู้สึกตัวก็ใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็ยากระตุ้นหัวใจอยู่โอกาสจะรอดก็คงคงอาจจะไม่มากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโรงพยาบาลก็ได้ตรวจแล้วก็ไม่ท้อง
ก็เป็นความคืบหน้าของคดีนี้
ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าจบแล้วสำหรับเรื่องนี้ใช่